มาดูเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของชาวนา นะครับที่จังหวัดแพร่เนี่ยเขาบอกว่า ค่ะ
คือจะทำนาติดต่อกันหลายวันนะครับ ก็จอดรถไถทิ้งเอาไว้ ครับ
จอดรถไถทิ้งเอาไว้กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใช้ต่อ
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้เครื่องสูบน้ำมันยังเอาเลยครับ
รถไถในหวานหมูมาเลยนะ ที่บ้านปงป่าหวาย
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับนางสุพินสุขทรัพย์อายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวนาครับท่านไปแจ้งความกับตำรวจสพเด่นชัย
จอดรถไถนาแบบเดินตามทิ้งไว้กลางทุ่งนา
โดยไม่ได้เอากลับบ้านไปด้วยเพราะเห็นว่าต้องมาทุกวันนะครับ
ก็เลยเอาร่มมาปักกลางกันแดดกันฝนให้กับรถไถเอาไว้
วันรุ่งขึ้นก็จะมาขับรถไถไปใช้งานต่อเป็นอย่างนี้ทุกวันแหละครับ
แต่เมื่อวานนี้ครับพอจะมาทำงานต่อจะมาเอารถไถเจอแต่ล่มครับ
ไถหายไปแล้ว ราคานี้เขาบอกหลักหมื่นบาทเลยนะฮะ
ตำรวจจึงมาตรวจสอบเก็บหลักฐานต่างนะครับถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไม่ใช่แค่รายเดียวครับกลางทุ่งนาห่างออกไปไม่ไกล
พี่ท่านนี้พี่สุภาพปลาสุวรรณอายุห้าสิบห้าปีเล่าบอกว่า
รถไถของเขาที่จอดข้ามคืนไว้กลางทุ่งนาเหมือนกับบ้านนี้
ถูกคนร้ายถอดอะไหล่บางส่วนหายไป
ที่เครื่องของรถไถมันมีร่องรอยการถูกงัดแงะด้วยนะ
คาดว่าจะเป็นคนร้ายรายเดียวกันเจอแบบนี้หัวอกชาวนาทั้งคู่นะครับ
ถึงกับโอดครวนเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แย่ที่สุด
ทำนาก็แย่ข้าวก็ถูกแถมยังมาถูกขโมยรถไถที่เป็นเครื่องมือ
ทำมาหากินสำคัญไปอีกนะครับ ก็ได้แต่วิงวอนนะครับ
ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใครหรือใครที่เห็นเบาะแสเนี่ย
ช่วยแจ้งหน่อยนะฮะจับหัวขโมยลายนี้ให้ได้
แล้วก็ขอให้ได้ของกลางคืนด้วยนะจะได้เอากลับมาก้มหน้าก้มตา
ทำมาหากินกันต่อไปนะครับไม่ได้นะครับจอดทิ้งไว้ไม่ได้แล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้ไอ้ที่คิดว่าไม่เคยหายมันเอายากไม่เอาหรอก
มันเอาฮะ ไม่ได้ มันอย่าคิดว่าแป๊บนึง ไม่ได้เลยนะ